ใส่ผ้าปิดเป็นไอ้โม่งเข้ามาเลย เดินเข้ามาถึงมาถามคุณป้าเจ้าของบ้านนะครับ
อายุเจ็ดสิบห้าแล้วคุณยายดีกว่านี่คุณยายเห็นคุณยายถือตะกร้าใช่ไหม
คุณยายเนี่ยมีถุงผ้าอยู่ในตะกร้าด้วยเ ห็นผู้หญิงคนนี้มาถึงมาทำเป็นแบบ ค่ะ
เห็นลูกสาวไหมลูกสาวหนีตามผู้ชายมาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่แบบพยายามมาถึงเนื้อถุงตัวยายจะจับแขนจับขาจะมาจับนู่นนี่นั่น
หอบถุงตะกร้าหอบถุงผ้าเดินเข้าไปข้างใน
ผู้หญิงคนนี้เดินตามไปนะฮะ เดินตามไปนะครับ นี่ค่ะ ค่ะ
จังหวะนี้ยายก็เห็นท่าไม่ค่อยดียายก็เดินหนี
ยายแกก็เดินหนียายก็เดินเข้าไปมุมตรงนู้น
นี่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ยอมออก เนี่ยยังเดินวนไปเวียนมา
เนี่ย ยายเห็นลูกสาวหนูไหมลูกสาวหนูมันหนีตามชายหนุ่มมาอย่างนั้นอย่างนี้
เนี่ยยายพยายามอยู่ห่างแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเดินตามยายเข้ามาในซอกด้านในบ้าน
ซึ่งกล้องเนี่ยมันจะจับภาพไม่เห็นนะฮะพอเดินตามเข้าไป
แป๊บเดียวเนี่ย คว้าถุงผ้าของยายฮะที่ใส่ข้าวของทรัพย์สินเอาไว้เนี่ย
นี่คุณยายสุภาพชัยประเสริฐอายุเจ็ดสิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้เสียหาย ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนี่ฮะจังหวะนี้ดูแป๊บเดียวเอง
ยายก็วิ่งตามนะ นี่ฮะ อ่าเดี๋ยวปล่อยภาพไปเลยนะครับ
หน้าบ้านยาย ปื๊ดไปนู่นเลยแทบไม่สตาร์ทเครื่องเห็นไหม
ไม่รู้ติดเครื่องรอด้วยหรือเปล่า คุณยายวิ่งตามไปไม่ทันอะเนี่ย ไม่ทันครับ
นี่เป็นภาพตอนมา แม่ไม่รู้สงสัยจะสังเกตเห็นว่าบ้านนี้ ค่ะ
มีแต่คนเท่าคนแก่อยู่หรือยังไรนะครับ ในถุงผ้าที่คนร้ายคว้าแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเนี่ย
ยายสุภาพบอกว่ามีสร้อยคอนะมีต่างหูมีพระเครื่อง
ที่สำคัญเลยมียายารักษาโรคความดันกับเบาหวานที่ยายต้องกินเป็นประจำนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะคุณยายที่เล่าเหตุการณ์ไว้นะครับ
นี่ครับโอ้โหคือทางลูกสาวของคุณยายเนี่ยบอกว่าอยากให้ตำรวจสพเสรภูมิช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านกังวลใจมาก
ใช่บ้านหลังอื่นเขาก็กลัวนะคะ
ตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปก่อเหตุที่บ้านหลังไหนอีกอะ
ส่วนมากกลางวันลูกหลานก็ไปทำงานกันเนี่ยเหลือแต่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยมาก่อเหตุเลยฮะ